คลิปนี้ทำให้คนเลิกลักแล้วหนึ่ง

ผู้หญิงสองคนกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์

และตรงนั้นมีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่

ซึ่งไม่มีคนขับไม่มีใครอยู่ในรถ

สองสาวกำลังอยู่ตรงมอเตอร์ไซค

เฮ้ยไม่มีคนอยู่รถสตาร์ทได้ไงนี่เอาละเอาละเริ่มแล้ว

เฮ้ยวิ
แล้วก็วิ่งเข้าไปบริษัทของพวกเธอนะฮะ
เป็นกล้องวงจรปิดหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง

ระบุข้อความบอกว่ารถคันสีขาว
จอดหน้าออฟฟิศอยู่๓๔วัน
แล้วอยู่รถมันก็สตาร์ทเอง
ในคลิปคุณผู้ชมผมไม่ต้องอธิบายแล้วนะ
เห็นชัดเจนแล้วได้ยินเสียงแก๊กเหมือนสตาร์ท รถเลย ใช่ใช่
ชาวเน็ตสงสัยสตาร์ทรถเองได้ยังไง
ไม่มีคนขับใช่ไหมเอาให้ชัวร์นะครับ

เดี๋ยวนี้รถสตาร์ทด้วยรีโมทหรือเปล่า เหรอ

รีโมทสตาร์ทได้ในระยะไม่ไกลไง
บางคนบอกดีนะที่มันไม่เข้าเกียร์ถอยหลังเองด้วย
แต่ว่าบางคนเข้าไปดิฉันเห็นสาธุเก้าเก้าแล้วนะ
เอาเหรอ บางคนขอทะเบียนไง

แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งไทยรัฐต้องเข้าคลัชงานนี้
แล้วไทยรัฐก็เข้าจริงไทยรัฐก็เอาข่าวมาเสนอจริงนะฮะ
ต่อมาสาวเจ้าของโพสต์ได้โพสต์อีกคลิปหนึ่ง
เพื่อให้รู้ว่ารถมันสตาร์ทเองได้อย่างไร

ใช่มันช็อตเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโปรเดี๋ยวถอดแบตออกให้เขาดีกว่าแล้วไงเดี๋ยวเขามาเอง
เลยพี่เก๋

และเจ้าหน้าที่กำลังงัดรถเข้าไป

คุณเรือนขวัญนะซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท
ตรงจุดเกิดเหตุเล่าให้ฟังว่า

และได้ยินเสียงสตาร์ฟรถดังอยู่กว่า ยี่สิบ นาที
ทุกคนก็ตกใจนะนึกว่ารถผีหรือเปล่า

แต่ก็ต้องโทรแจ้งตำรวจและประสานกู้ภัย

และทีนี้ช่วงกำลังตรวจสอบอยู่

มันมีควันมีกลิ่นเหม็นไหม้ออกมา
ตามหาเจ้าของรถก็ไม่ได้เจ้าของรถไปไหนนะฮะ
งัดเข้าไปเปิดประตูเข้าไป
แล้วก็ทำการดึงคั่วแบตเตอรี่รถออกเลย

เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านรถ

เพราะมาขึ้นรถทัวร์ไปต่างจังหวัด
ตอนนี้เจ้าของรถทราบเรื่องแล้ว
เจ้าของรถบอกพี่มันไม่มีผีหรอกฮะ
แล้วคือเจ้าของรถก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ปลอดภัยก็แข็งแรงดี
แต่ว่าภาพที่เอามาให้เฉลยมันอาจจะเป็นมุมไกลไง
แล้วเราอาจจะไม่แบบไม่รู้เหตุการณ์ว่าสรุปสุดท้ายแล้ว

ดีที่มันไม่เกิดไฟไหม้มันระเบิดอะไรขึ้นมาตรงนี้นะฮะ
นี่ถ้าเกิดว่ามันเสื่อมแบบแถวๆที่ดิฉันเห็น

อยู่รถมาสตาร์ทใกล้คุณตอนกลางคืนเนี่ยคุณวิ่งหนีเลย